ห้า สี่สาม สอง เอายังค่ะโวยวายแล้วค่ะล่าสุด สองสามเอาแป๊บนึงช่องสาม ช่องสาม ไ ป ห้าสี่สามสอง ล่า สุด คุณแก้มไปุ เที่ยวมา ล่าส ด เพิ่งกลับมาเลยค่ะ เมื่อเช้านี้
แต่ว่าครั้งนี้ที่ไปแบบได้ได้แบบ
ได้ไปในที่ที่เขาแบบห่วงห้ามไว้
ก็ได้ไปแบบขึ้นไปถึงยอดเลย

แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำกิจกรรมหลายอย่าง

ตอนแรกเราบอกอาจจะไม่หวานมากเพราะว่าต้องไปทำงานด้วย แต่หลายๆอย่างที่ออกมามันค่อนข้างจะหวานมากอืม

เบาๆใช่ไหมคะ แบบแซว ไม่

ไม่ก็มันอากาศมันหนาวอะไรอย่างเงี้ยก็
เราก็เป็นไปตามบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อาจจะด้วยมั้งคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยู่จนเบื่อหน้าไปเลยหกวันเจ็ดวัน ต้นต้นยังไงต้นว่ายังไงบ้างพอพอแบบมีเวลาอยู่ด้วยกันเยอะๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็
ก็ดีก็โอเคเขาก็รู้สึกว่า
โอเคก็เราก็รู้สึกดีมีคนถ่ายรูปให้อะไร

ถือว่าชดเชยได้ครบถ้วนไหมคะเวลาที่ผ่านไป

พอมีแบบว่าตั้งแบบที่มาปีหน้าเวลามีแบบเปิดยัง ก็มีแล้ว
มีแบบพูดเรื่องไปดูบอลเรื่องอะไรอย่างนี้บ้าง

แต่ก็ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกที แต่ก็อยากตามใจเขาไหมอะ ก็ก็ถ้า
ก็ถ้าไปได้ก็จะพยายามหาเวลาค่ะ

ข่าวดีว่าไปเที่ยวอะโอเคแล้วข่าวดีอื่นยังไม่มี

ยังไม่ต้องหรอกไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ

ไม่มีไม่มีเลยมีแต่แบบว่า
ไม่พูดถึงไม่อะไรเลยไม่แบบ ไม่

คิดว่าไม่มีค่ะ คิดว่าถ้ามีก็ต้องจับได้เพราะว่าไม่เนียนเลยแน่ๆ

แตกตลอด โป๊ะแตกตลอด ค่ะ โอเคไหม ได้เราขอจากรวมเก้า ได้

แล้วเราขอจับลูกต้อง

อ้าวฝั่งนี้ด้วยค่ะ